ส่วนเรื่องนี้คุณผู้ชมคะก็ตามอัปเดตกันหน่อย
ความสูญเสียที่เกิดขึ้นกับเหตุการณ์ที่อินทวร
ก็กลายเป็นว่าปรากฏว่ามีคนไทยของเราเสียชีวิตหนึ่งคน
ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าเธอเนี่ยเป็นครูสอนภาษาชื่อว่าครูแบม
ล่าสุดเนี่ยนะคะมีการนำร่างของเธอเนี่ยส่งมาถึงประเทศไทย
แล้วก็คุณพ่อกับญาติเดินทางไปรับที่สนามบิน
แต่คุณแม่บอกว่ายังทำใจไม่ได้ยังรออยู่ที่บ้านเกิดค่ะ

คุณพ่อของครูแบมค่ะนายสาคอนมาแก้วแล้วก็ญาติญาติเก้าคน
เดินทางจากที่จังหวัดเพชรชบูรณ์ค่ะไปที่ท่ากาศยานสุวรรณภูมิ
หลายคนยังอยู่ในอาการเศร้าโศกเสียใจ
ไปรอรับศพของนางสาวนัทธิชามาแก้วหรือครูแบม

เอกอัครราชทูตเกาหลีใต้ประจำประเทศไทยมุนซึงฮยอน
พร้อมด้วยภริยาเดินทางมาที่ห้องรับรอง
และเข้าเยี่ยมครอบครัวของครูแบมให้กำลังใจ

นามของรัฐบาลประเทศเกาหลีใต้
สถานเอกอัครราชทูตเกาหลีประจำประเทศไทย

และจะเดินทางไปร่วมงานศพของครูแบม
ในวันที่เก้าพฤศจิกายนและพิธีชาปนกิจ
วันที่ สิบ พฤศจิกายนนี้ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ด้วยค่ะ
ช่วงเวลาห้าทุ่มมีการนำ
คือเจ้าหน้าที่ท่ากาศสุวรรณสยานสุวรรณภูมิเนี่ย
ก็นำร่างของครูแบมถึงประเทศไทยนะคะ
ก็มีการดำเนินการทางขั้นตอนเสร็จเรียบร้อยแล้ว
นำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิด
เพชรชบูรณ์เป็นเวลาห้าวันนะคะ
จะทำพิธีชาปนกิจที่วัดปากห้วยขอนแก่น
อำเภอหล่มศักดิ์ในวันที่สิบพฤศจิกายน
แม่ของครูแบมไม่ได้เดินทางมาร่วมรอรับศพครูแบมนะคะ
เนื่องจากยังอยู่ในอาการเศร้าโศกเสียใจ
ยังรับไม่ได้กับการจากไปของลูกสาวเพียงคนเดียว
รออยู่ที่บ้านเกิดแล้วก็เตรียมสถานที่
ประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลที่กำลังนำร่างครูแบมกลับมา
จนกระทั่งล่าสุดนะคะเราก็ทราบมาว่า
ร่างของครูแบมเนี่ยนะคะส่งถึงที่บ้านเกิดเพชรบูรณ์แล้ว

ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวอีกครั้งด้วยนะคะคุณผู้ชม